ดูภาพวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับเขาเข้าไปถ่ายคลิปหาคอนเทนต์ลงโซเชียลในเซเว่น
ทุกคนที่ออกก็ต้องเข้าออกต้องมีการสแกนเนอะเอามือไปสแกนอุณหภูมิ
แล้วดูว่าเขาทำแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมมันไม่เหมาะสมเอาซะเลยนะครับ
นี่ฮะดูนะครับคนแรกกับมือคนที่สองทำเป็นลักคน
อีกคนนึงทำเป็นมินิฮาร์ดอันนี้นิ้วกลางหรืออะไรก็ตามที

แต่ดูคนนี้อ้าวเอาแมสออกแล้วเอาปากไปอังห้าอย่างนี้
คือเขาก็ต้องใส่แมสกันอยู่แล้วลนลง
เพราะว่าต้องการเรื่องของป้องกันเรื่องของน้ำลายเรื่องของสารคัดหลังโดนคนอื่นถูกไหม

การเอาแมสออกแล้วเอาปากไปอังห้าอย่างนี้

คนดูเขาไม่สบายใจเขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ต่อกัน

ถ้าคุณเป็นขึ้นมาน้ำลายคุณไปอยู่ตรงนั้น

แล้วพนักงานเซเว่นก็อยู่ตรงเคาน์เตอร์พอดีก็
ก็เลยกลายเป็น ดราม่าขึ้นมานะฮะ กระจายนะ

คนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุน้อยลงน้อยลงนะคะ
แล้วก็คือเสียชีวิตไวขึ้นด้วยนะ

มาตรการต่างสวบคอประกาศไปแล้วก็ต้องระวังตัวกันด้วย